เรื่องของการอยู่ในถ้ำการจะออกมาจากถ้ำจะใช้วิธีแบบไหนอย่างไร
ที่สำคัญที่สุดก็คือตอนที่ไปหาเจอเนี่ย
มันก็เหมือนเป็นปฏิหารเหมือนกันนะ
นักดำน้ำชาวอังกฤษที่เขาเจอเนี่ยเขาบอกว่า
แม่ถ้าการทำงานของเขาไอ้เชือกที่เขาเขาเป็นหน่วยล่วงหน้านะ

เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ว่าใจกล้าบ้าบินไปก่อนคนอื่นแล้วไปเจออะไรหรอก
แต่เขาแบ่งงานกันทำกับหน่วยซิลของไทยนักดำน้ำทีมอื่นด้วย
เขาสองคนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเรื่องการดำน้ำในถ้ำ
หน่วยซิลก็ไปวางเชือกเอาไว้ก่อนเลย
เขาก็จะเป็นคนที่เอาเชือกต่างเนี่ยไปไปล่วงหน้า

แต่เชือกเขาอะมันหมดเชือกมันหมดจุดไหนเชือกหมดก็ต้องโผล่ขึ้นมาจากน้ำ
เพราะว่าเขาต้องดำไปติดตามผนังถ้ำใต้น้ำเนี่ย

ถ้าเชือกสั้นกว่านี้อีกหน่อยโผล่ขึ้นมาไม่เห็นอะไร
ต้องย้อนกลับไปใหม่อีกรอบไปเอาอุปกรณ์แล้วก็มาวางเชือกใหม่
หมายความว่าทั้งสิบสามชีวิตต้องรอไปอีก
จังหวะคือเชือกหมดพอดีโผล่ขึ้นมาเจอสายตาสิบสามชีวิตมองอยู่
อืมไม่งั้นก็รอพรุ่งนี้ฮะ

เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ถ้าจะนับจนถึงณวันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นคืนที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
สำหรับสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะสิบเอ็ดคืนแล้วนะครับ
ถ้านับตั้งแต่วันที่ติดถ้ำแล้วก็ยังหาไม่เจอเลยนะครับ
แต่ตอนหาเจอแล้วมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยแล้วก็ยังออกมาไม่ได้

พื้นที่ต่างที่เกิดขึ้นในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย

พื้นที่จากปากถ้ำไปจนถึงจุดที่เป็นสามแยก
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเจอหาดพัทยานะครับ
แล้วอยู่ที่จุดเนินนมสาวตรงจุดนี้ทั้งหมดอยู่ที่นี่สิบสามคน
ระยะทางทั้งหมด สี่จุดสาม กิโลเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพื่อรอวันที่จะพาออกมาจากถ้ำได้
เดินเข้าไปลึกจนถึงขนาดนี้นะครับ

ก็เพราะว่าหนีน้ำครับน้ำป่ามันมาน้ำมันเข้ามาในถ้ำนะครับ
แต่วินาทีที่มีการพูดถึงกันมันเหมือนเป็นปฏิหารนะครับ
เพราะว่าทีมดำน้ำจากสมาคมกู้ภัยในถ้ำแห่งอังกฤษเนี่ย
ไปเจอก่อนเลยนะครับเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาสามทุ่มสามสิบแปดนาที
รายงานการให้สัมภาษณ์ของนายเวิร์นอันสเวิร์ดเป็นนักสำรวจถ้ำ
แล้วก็เป็นผู้ที่ติดต่อประสานงานให้ทีมดำน้ำทีมนี้มาด้วยนะครับ
นายเวิร์นก็เป็นชาวอังกฤษนะครับเวิร์นอันสเวิร์ดบอกว่า
แล้วไปเจอเขาเป็นหน่วยล่วงหน้าครับแบ่งงานกันทำกับหน่วยซิล
เขาจะเป็นหน่วยที่เอาเชือกไปวางนำทางหรือที่เราเรียกว่าเบสไลน์
ไปวางในน้ำใต้ถ้ำหลวงทำไปเรื่อยแบบนี้นะฮะทุกพื้นที่เลยนะครับ
ทำไปเรื่อยจนไปถึงจุดเนินนมสาวเลยหาดพัทยาไปแล้ว
พอเชือกหมดปุ๊บเขาก็ต้องโผล่ศีรษะขึ้นมาจากน้ำ
ก็ทำแบบนี้เหมือนกันทุกจุดนะฮะหมดจุดไหนก็โผล่ขึ้นมา
ดูอะไรเสร็จก็กลับไปที่เดิมเพื่อไปเอาเชือกใหม่
แต่กว่าจะกลับมาอีกทีก็คงอีกวันหนึ่งนะฮะ
พอเขาโผล่ขึ้นมาจากน้ำตรงนั้นไฟฉายที่ศีรษะของเขาที่ติดอยู่กับหมวก
ก็สาดส่องไปเจอทั้งสิบสามชีวิตอยู่บนเนินนมสาว
กำลังจ้องมองมาที่เขานะครับ
ถ้ามันสั้นอีกสักสิบห้าฟุตนะ เขาคงไม่เจอตัวทั้งสิบสามคน
เพราะว่าตอนที่เขาโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นอะไรเลย
แล้วก็จะหันหลังกลับเพื่อรอการดำน้ำกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ทีมงานต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็อีกหนึ่งคืน
ซึ่งอีกหนึ่งคืนที่กลับมาก็ไม่รู้ว่าจะเจอเด็กไหมหรือว่าเจอโค้ชเอกหรือไม่นะครับ
แต่ว่าปฏิบัติการในการค้นหาที่ว่ายากแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ปฏิบัติการในการที่จะพาทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวงก็ยากพอกันนะครับ
เพราะว่าอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินอุปสรรคก็เหมือนกับตอนที่มานั่นแหละครับ
ความมืดของถ้ำความสลับซับซ้อนจุดวิกฤตต่างและระดับน้ำภายในถ้ำ
ที่มันก็ยังไม่ได้ลดน้อยจนสามารถที่จะเดินฝ่าออกไปได้
มีหลายจุดที่ต้องดำน้ำจุดที่ลึกที่สุดเนี่ยลึกถึงห้าเมตรด้วยซ้ำ
น้ำที่เข้ามาในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ระดับน้ำก็ยังสูงอยู่โดยเฉพาะบริเวณสามแยกมันเป็นที่ต่ำครับ
น้ำเนี่ยลึกห้าเมตรนะครับรับน้ำมาจากทั้งฝั่งขวาฝั่งดอยผาหมีนะครับ
แล้วก็ปลายถ้ำทางทิศใต้ด้วยจุดสามแยกน้ำสูงห้าเมตร
ดังนั้นตอนนี้วิธีที่ทำกันอยู่ก็คือระดมทีมสูบน้ำออกนะครับปิดตาน้ำ
ฝ่ายเบี่ยงเส้นทางน้ำเจาะบ่อบาดานระบายน้ำออกด้วย
เราตรวจสอบระดับน้ำล่าสุดนะครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาจากเต็นต์ปพ
ที่อยู่ที่หน่วยปฏิบัติการของถ้ำหลวงนะครับบริเวณปากถ้ำมีน้ำสูงอยู่ที่สามสิบเซนติเมตร
ลงจากเมื่อเช้านะครับเช้าเนี่ยสามสิบห้าเซนติเมตร
ระยะสามร้อยเมตรเข้าไปเนี่ยเมื่อเช้าสี่สิบสามเซนติเมตร
ตอนนี้ สี่สิบห้า เซนติเมตรขึ้นมานะครับ
แล้วก็๑๕๐๐เมตรเข้าไปจากปากถ้ำ
ตอนนี้นะครับระดับน้ำลงมานะครับอยู่ที่แปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ
ระดับน้ำก็ถือว่าในจุดที่สูงก็ยังสูงอยู่นะครับ
ระดับน้ำภายในถ้ำที่ยังสูงและสภาพร่างกายของบางคนที่ยังอ่อนเพลียอยู่
จากการตรวจสุขภาพทั้งสิบสามชีวิตอย่างละเอียด
พบว่าส่วนใหญ่น้องมีสภาพร่างกายค่อนข้างแข็งแรงนะครับ
อยู่ในระดับสีเขียวก็คือปลอดภัย
มีสิบสองคนมีสองคนนะครับจากสิบสามคนนะครับ
ที่ตรวจสอบแล้วพบว่าร่างกายอ่อนเพลียอยู่ในเกณฑ์สีเหลือง
ทั้งน้ำทั้งขนมทั้งเสบียงอะไรที่ซื้อไปเนี่ย
ให้เด็กกินหมดเลยไม่แตะน้ำไม่แตะขนมอะไรเลย

เขาก็ยอมให้เด็กได้ใช้ตรงนี้แทนนะครับ
ทำให้เขาร่างกายอ่อนแอกว่าคนอื่นนะครับ

การที่ทั้งหมดสิบสามคนตอนนี้
ร่างกายเองบางคนอาจจะแข็งแรงดีขึ้นนะครับ
ไม่น่าห่วงแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องของการที่จะต้องฝ่าฟันน้ำออกไปให้ได้นะฮะ
ก็ยังต้องอยู่ที่จุดเนินนมสาวกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็เลยทำให้ต้องมีวิธีการในการที่จะสื่อสารกับคนที่อยู่ด้านนอกได้นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังพยายามที่จะลากสายสื่อสารนะครับ
เพื่อที่จะเอามาต่อเป็นโทรศัพท์นะครับ
ในการที่จะให้ทั้งสิบสามคนโดยเฉพาะน้องทั้งสิบสองคน
สามารถโทรศัพท์พูดคุยกับพ่อแม่
กับญาติญาติที่อยู่ปากถ้ำที่อยู่ด้านนอกได้นะครับ
วิธีการในการลากสายเข้ามาก็ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะนักประดาน้ำก็พยายามที่จะทำงานกันอยู่นะครับ
มาถึงจุดเนินนมสาวให้ได้นะครับ

เพราะว่าสายที่ลากมาเนี่ยมาไม่ถึงฮะ

เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางและอุปกรณ์ต่าง
มันก็ล่วงลงไปที่ใต้น้ำนะครับ
วันนี้กำลังเริ่มดำเนินการกันอยู่นะครับ
คาดว่าน่าจะเสร็จได้ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรมาขวางกั้นอีก

ก็อาจจะได้พูดคุยกับญาติญาติแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่บริเวณปากถ้ำนะครับ
นี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่กำลังพยายามทำงานกันอยู่นะครับ
โทรศัพท์ที่จะใช้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าเออ
แล้วจะใช้โทรศัพท์อะไรในการที่จะพูดคุยกันนะครับ
โทรศัพท์ที่จะใช้ให้ครอบครัวได้สื่อสารกับทั้งสิบสามชีวิต
หลังจากติดอยู่ในถ้ำมานานสิบเอ็ดวัน
เป็นโทรศัพท์สายลากของกองทัพบกนะฮะ
ดูแล้วเทคโนโลยีอาจจะแบบโอ้โหเก่าตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนาม

แต่ว่าความชัดเจนในถ้ำเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากนะครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันที่ต้องทำควบคู่กันไปก็คือ
การฟื้นฟูสภาพร่างกายของทั้งสิบสามชีวิตให้แข็งแรงนะครับ
แล้วก็วิตามินที่เจ้าหน้าที่ให้ไป
ต้องใช้หายใจสวมใส่เข้าไปหายใจได้ทั้งทางปากและทางจมูก
คนที่ดำน้ำไม่เป็นก็จะสามารถดำน้ำได้ง่ายขึ้น
แต่ไม่ใช่ว่าจะดำได้อย่างสะดวกสบายนะครับ
เป็นหน้ากากที่จะต้องใช้กับอุปกรณ์ต่างควบคู่กันไป
ทีนี้มีการเปิดเผยจากผู้ที่เป็นครูสอนดำน้ำ
แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมปฏิบัติการที่มาช่วยค้นหาทั้งสิบสามคน

เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
การที่จะดำน้ำออกมาที่ปากถ้ำ
สำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยแล้วก็ดำน้ำไม่ได้เลยเนี่ย
แม้จะฝึกการใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่แต่
มันก็ใช่ว่าจะง่ายอย่างที่คิดนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าระดับน้ำต่างที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
มันเชี่ยวมันสูงมันลึกมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคนะครับ

จากปากถ้ำมาถึงจุดโถงสามเนี่ยนะครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยด้วยความยากลำบากของพื้นที่นะครับ
นักดำน้ำทั่วไปเขาจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ซิลใช้ชั่วโมงครึ่งนะฮะ

แล้วถ้าเป็นระยะทางจากบริเวณพื้นที่ด้านในนะครับ
ไปถึงจุดเนินนมสาวนะครับท่านผู้ชมครับ
การที่จะใช้ระยะทางในการดำน้ำฝ่าฟันตามจุดต่างเนี่ย

ขากลับง่ายกว่าครับเพราะว่าเป็นการไหว้ตามกระแสน้ำ

นั่นเท่ากับว่าเด็กจะต้องแข็งแรงจริง

ขาออกมาเนี่ยชั่วโมงครึ่งกว่าจะถึงจุดโถงสามเนี่ย
แล้วมีโถงสามมาถึงปากถ้ำอีก

จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างในจุดที่น้ำลึก

อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่

ฉะนั้นก็คงจะลำบากในการที่จะออกมานะครับ

จะไม่สามารถรับความเสี่ยงอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เอาจนกว่าจะปลอดภัยแล้วก็พร้อมจริง
ไม่จำเป็นต้องออกมาพร้อมกันก็ได้นะครับ

จะใช้วิธีการประกบน้องออกมาเนี่ย

จะประกบออกมาสองต่อหนึ่งนะฮะ

ประกบเด็กหนึ่งคนมาตลอดทางเลยนะครับ

เฉลี่ยแล้วต่อคนเนี่ยเขาคำนวณมาแล้วว่า
จะใช้เวลาต่อคนประมาณสี่ชั่วโมงนะฮะ

คนใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง

สามารถที่จะดำน้ำได้นะครับ

แล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้เท่านั้นนะครับ

สิ่งที่จะทำให้ภารกิจต่างง่ายที่สุด
ในการนำทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้
ก็คือทำให้ระดับน้ำในถ้ำลดลงนะครับ

ตอนนี้ก็พยายามทำกันอยู่นะครับ

เราต้องทำงานแข่งกับธรรมชาติ

คือตอนนี้เนี่ยเรื่องของการดำน้ำออกมา

แต่ฟังดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
แล้วต้องใช้เวลาอันรวดเร็วด้วย
ถ้าจะออกมาจริงเวลาสั้นแบบนี้

วันเสาร์นี้ในพื้นที่ถ้ำหลวงที่เชียงราย

ดังนั้นแต่ว่าณตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

เอาให้ทั้งสิบสามคนแข็งแรงให้ได้มากที่สุดก่อนครับ

ฝึกได้ฝึกไปก่อนเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนนะคะ